ส่วนเรื่องนี้ค่ะพ่อขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาว

ลูกสาวผมเนี่ยนะโดนกระบะมาพุ่งชน
แล้วทำให้ตับอวัยวะภายในม้ามฉีกขาด
แล้วกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แบบนี้ค่ะ

เขาขอจ่ายสองหมื่นแล้วจบเรื่องได้ไหม
แล้วชีวิตลูกทั้งชีวิตหลังจากนี้จะทำยังไง

คุณพ่อสันติชัยชาติเผือกเป็นคนเพชรบูรณ์
เล่าบอกว่าลูกสาวพ่ออายุยี่สิบนะ
ถูกคู่กรณีขับรถกระบะพุ่งชนตั้งแต่กลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลา
ตอนนั้นน่ะลูกกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ตรงเส้นคู่ขนานริมทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดสายสระบุรีหล่มศักดิ์

ทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกอาการสาหัสต้อง ผ่าตัด ครับ
อวัยวะข้างในโอ้โหมันฉีกขาดหมดเลยตับไตม้ามไส้

เขาบอกว่าต้องเอาไตข้างขวาออก
กระดูกสันหลังเคลื่อนกระดูกต้นคอร้าว
แล้วสมองมีเลือดคั่งอยู่ที่โรงพยาบาลยี่สิบกว่าวัน
สุดท้ายออกมาก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ทางบ้านนะไปกู้ตังมา สามหมื่นห้าพัน มารักษา

คู่กรณีบอกว่าจะจ่ายแค่สองหมื่นที่เหลือ

จริงลูกเป็นเด็กกระตันยูนะ

กลับมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ลองฟังพ่อค่ะ
เขาบอกถ้าสองหมื่นเอาก็ไม่เอา

เขาไปสองครั้งวันแรกกับวันที่สอง

ครับไปเยี่ยมวันวันแรกกับวันที่สอง
ประโยคแบบนี้ถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอาเนี่ย
พ่อก็เลยอยากที่จะให้คู่กรณีมาเยียวยา
แล้วก็มาชดใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยร้องผ่านสื่อนะคะ